เรื่องของคนคนนี้หน่อยละกันค่ะเมียเขาอยู่ที่ไทย
เมียเป็นห่วงผัวมากเลย เชื่อไหมคนรักกันเนี่ย เออ
เห็นแค่สามวิก็รู้ว่าเนี่ยคือผัวฉัน
ลองดูหน่อยค่ะสภาพที่สามีของเธอโดนทหารล็อกคอค่ะ

ใช่แล้วมันสั้นมากจริงดอม
เนี่ยสามวิแค่นี้แต่มองปราดเดียวรู้เลย

นี่แหละคนนี้แหละคือสามีฉัน
บอกว่านี่คือนายกงแซ่เล่า

คือนางสาวสุนทรีแซ่ลีค่ะ

แล้วก็บอกว่ามั่นใจเลยว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
สามีของเธอชัวร์ไปทำงานที่สวนอโวคาโดในคิปบุตร

แล้วมันห่างจากฉนวนกาซ่าแค่ สาม กิโลเท่านั้นน่ะคุณผู้ชม
ได้ติดต่อสามีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่อะ
วันที่เจ็ดนั่นแหละคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่า

เวลาบ้านไทยก็คือที่ไทยเราประมาณสิบโมง
แล้วเธอเนี่ยนะบอกว่าได้คุยกับสามีครั้งสุดท้ายตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ตอนนั้นน่ะสามีอยู่ในสวนอะโวคาโดอยู่ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดตุ้มตั้มไปหมดเลย

นี้ค่ะวันนี้วันที่สิบหกแล้วนะ

เพื่อนที่หนีออกจากแคมป์คนงานได้นะ

แล้วพอเห็นว่าคลิปที่เพื่อนแชร์กันส่งมาให้ดู
เธอมั่นใจเลยว่านี่แหละคนที่โดนล็อกคอนี่แหละ
นี่คือในกงแซ่เล่าแน่นอนสามีฉันแน่นอน
และล่าสุดนะเพื่อนสามีส่งแชทมาให้

บอกว่าคนงานในสวนอโวคาโดเนี่ยยังไม่เป็นไรนะ
ทหารบอกเลยบอกว่ายังไม่ตาย
แล้วสามีของเธออาจจะอยู่ในกลุ่มที่โดนจับก็ได้
นี่ไงทหารว่ายังไม่ตายน่าจะอยู่ด้วยกัน

นี่แหละเธอบอกว่าโหพอได้อ่านข้อความแบบนี้แล้ว
ยังหวังค่ะหวังให้สามีมีชีวิตอยู่ค่ะ
อยากขอร้องให้อ่าหน่วยงานภาครัฐเขาอ่า
ช่วยติดตามฝั่งนู้นว่าเขามีข่าวอะไรบ้างไหม

เพราะว่าคนที่รออยู่ที่บ้านนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อยากได้ยินเขา แล้วก็อยากรู้ว่าเป็นยังไง
เพราะว่าทุกคนที่บ้านก็เป็นห่วงกันนะคะ

สุนทรี ยังมีความหวังอยู่แต่ก็ เล่าไปร้องไห้ไป เออ ใช่

ช่วยเหลือสามีของเธอออกมาได้อย่างปลอดภัย
อยากให้กลับไทยแล้วในกงแซ่เล่า

ภาพเมื่อสักครู่ที่เป็นคุณกงแซ่เล่าเนี่ย

แต่ภาพนี้คุณผู้ชมคนที่เป็นภรรยาได้เห็นคือ
เห็นสามีโดนกลุ่มฮามาสรัวยิงใส่
แล้วก็ถีบตกจากรถนะฮะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยคือนายพิทักษ์โทแหล่งครับ
อายุห้าสิบสองปีเป็นชาวขอนแก่น
หนึ่งในแรงงานที่ไปทำงานที่อิสราเอลนี่แหละ
แล้วภรรยาของนายพิทักษ์ชื่อว่านางจำปี

เธอบอกว่าเธอได้คุยกับสามีครั้งสุดท้าย
ก็เช้าวันเสาร์ที่เจ็ดตุลาคม
วันแรกที่ฮามาสเปิดฉากโจมตีครับ
ระหว่างที่คุณจำปีคุยกับสามีเนี่ย
ยังได้ยินเสียงปืนดังสนั่นนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต

ตอนนั้นคนเป็นสามียังพูดติดตลกอยู่เลยนะ
บอกอ๋อเธอเสียงประทัดงานออกพรรษา โอ้

ตอนนั้นคืออยากจะพูดให้ภรรยาสบายใจด้วย

นับตั้งแต่เจ็ดตุลาคมวันนั้นเป็นต้นมา

หลังจากนั้นคุณจำปีได้ทราบข่าวว่า
อ้าว มันเป็นสงครามนี่
เธอพยายามติดต่อสามีเท่าไหร่ก็ไม่ได้ครับ

ติดต่อไปยังนายจ้างของสามีที่อิสราเอล

สามีเนี่ยก็คือนายพิทักษ์เสียชีวิตแล้วตั้งแต่เก้าตุลาคม
วันให้หลังนับจากวันสุดท้ายที่ได้ติดต่อกันครับ
แล้วก็มีการส่งรูปถ่ายเป็นรถยนต์คันนี้คุณผู้ชม
ดำคันนี้ ที่มีรอยกระสุนพลุนเลยนะ
แล้วก็มีร่างของสามี ถูกทิ้งอยู่ข้างถนนครับ
เนี่ยคุณผู้ชมนี่คือภาพที่คุณจำปีต้องเห็น
แล้วก็ต้องทำใจว่านี่คือสามีเธอครับ
เธอคาดว่าสามีอาจถูกจี้ให้ขับรถออกจากฟาร์มไก่ที่ทำงาน

พ่อของนายพิทักษ์อย่างพ่อผายอายุแปดสิบสองปี
ก็บอกว่าลูกชายพ่อเนี่ยคนดีเลยนะเป็นคนดีเลย
ไปทำงานที่อิสราเอลนี่ยี่สิบปีแล้ว

แล้วทุกวันจะวิดีโอคอลผ่านลูกสะพ้ายมา
จะได้พูดคุยกับพ่อเนี่ยทุกวัน
ลูกเพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านเมื่อปีที่แล้วเองต
เป็นพ่ออย่างพ่อผายเนี่ยเสียใจมาก ยังทำใจไม่ได้เลยอะ อยากจะฝากอะไรกับทางรัฐ
ส่วนคุณพิทักษ์เนี่ยแกก็มีน้องสาวอีกคนชื่อคุณนงลักษณ์

เล่าไปเสียงก็สั่นไป
บอกครอบครัวยังทำใจไม่ได้ครับที่สูญเสียพี่ชาย

พี่พิทักษ์เนี่ยบอกกับคุณนงลักษ

เดี๋ยวปีหน้าปีหกเจ็ดจะไม่อยู่อิสราเอลแล้วนะ
จะย้ายกลับมาไทยถาวรแล้ว

ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับ